คุณผู้ชมครับเรื่องของการเมืองคงต้องบอกว่าตั้งแต่เลือกตั้งจบไปมันก็ยังวุ่นวุ่นฝุ่นตลบไม่จบเลย
ล่าสุดณวันนี้เวลานี้มีการพูดถึงกันเยอะเรื่องของดิวลับในการจัดตั้งรัฐบาล ที่ต้องการจะหักผลักให้ก้าวไกลนั้นไปเป็นฝ่ายค้านแล้วก็เพื่อไทยเองก็จะมาจัดตั้งรัฐบาลแทน
สุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อไทยเองก็ต้องออกมาปฏิเสธกันจ้าละวันบอกว่าแหมพูดกี่ครั้งแล้วก็ไม่มีคนเชื่อดีลลับที่ว่านี้สุดท้ายจะเป็นอย่างไรติดตามในเจาะสนามการเมืองครับ
กันเนี่ยต้องเอาตรงนั้นเป็นหลักก่อน ก็ต้องการรัฐบาลประชาธิปไตย ก็ต้องการรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยที่จะไปปิดปิดกั้นยุติการสืบทอดอำนาจของอีกฝ่ายอันนี้มันชัดเจนตรงนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักถ้าเรามองตรงนี้เป็นหลักแล้วเนี่ย การจัดตั้งรัฐบาลนะครับการเลือกนายกรัฐมนตรีที่เราประกาศชัดเจน
สีหน้าเหนื่อยหน่ายของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ที่แสดงออกอย่างชัดเจนเมื่อถูกถามไม่จบไม่สิ้นเสียที
ถึงดิวลลับการจัดตั้งรัฐบาลลับหลังพักก้าวไกล
ทั้งที่ปฏิเสธมาตลอดแต่เหมือนไม่มีใครเชื่อไม่มีใครฟัง

ประเด็นหลักก็ต้องหันไปดูพวกนางแบกนายแบกและบรรดาไพร่พล
ที่ยังคงทำตัวเป็นซื้อแปมหรือพวกธนะของแฟนคลับทั้งสองกลุ่ม
ก่อให้เกิดความวุ่นวายโอละเวงอยู่ในตอนนี้
แต่แทนที่พักเพื่อไทยจะปรามคนเหล่านั้นกลับทำเป็นหูถวนลมเหมือนเล่นไพ่สองมือ
หวังว่าหากมือไหนไพ่ไม่ดีก็ยังมีไพ่อีกมือให้เล่นให้ลุ้น
นี่ต่างหากที่ทำให้ความเชื่อใจของประชาชนลดน้อยถอยลง
ต่างจากพักก้าวไกลที่เล่นไพ่มือเดียวมาตลอดและเป็นการเล่นแบบแทงหมดหน้าตักครั้งเดียวรู้เรื่อง
วัดดวงระหว่างลูกมือกับเจ้ามือชนิดที่ใครดีใครอยู่
จากนี้ก็ยังมีพวกนักปั่นซึ่งก็แบ่งเป็นพวกปั่นไปเรื่อยกับพวกปั่นหวังผล
ปั่นไปเรื่อยก็ไม่ค่อยน่ากังวลสักเท่าไหร่เพราะไร้ซึ่งข้อมูลและน้ำหนักจินตนาการเอาเองว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
คนเสพข้อมูลก็มักไม่ค่อยให้ความสำคัญ
ต่างจากพวกปั่นหวังผลชื่อก็บอกอยู่แล้วหวังผลขึ้นอยู่กับที่ว่าผลที่หวังนั้นจะหวังดีหรือว่าหวังร้าย
ซึ่งพวกนี้ก็มีเป้าหมายอยู่แล้วว่าปั่นเพื่ออะไร
ดังนั้นจึงต้องทำให้ข้อมูลและน้ำหนักดูน่าเชื่อถือ ซึ่งความเป็นจริงก็อาจจะมีอยู่แค่ สิบถึงยี่สิบ
แต่พอเอามาขยายประกอบกับต้นทุนทางสังคมก็สามารถอัพความน่าเชื่อถือไปได้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
แต่ไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยจะเป็นอย่างไร
แต่สิ่งที่ค่อนข้างแน่นอนก็คือก้าวไกลไม่หวั่นที่จะเป็นฝ่ายค้าน
ในขณะที่เพื่อไทยก็ไม่พร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านด้วยประการทั้งปวง
และหากเพื่อไทยคิดจะเปลี่ยนตำแหน่งจากต้นเรือไปเป็นผู้บังคับการเรือเสียเองก็คงทำได้ไม่ยาก
เพียงแค่นั่งนิ่งรอส้มหล่นใส่ขาถึงเวลานั้นความสง่างามก็จะตามมาเอง